โจรกับยุงอะไรชุมกว่ากัน โอ้โหถ้าเดี๋ยวนี้จะตอบว่าโจรน่ะจะ
ผิดไหมเนี่ย ไม่ผิดเลยเพราะว่าใจตรงกับชาวมหา
สารคามเขาก็คิดแบบนี้ค่ะ คือร้านเพศัตริย์ ครับ
เขาก็เปิดร้านขายของตามปกติเนี่ยช่วงนี้โควิดก็
ขายของไม่ดีค่ะคุณผู้ชมโจรรายนี้ไปซ้ำเติมอีกนะ
เข้าไปในร้านบอกตอนแรกขอยาพาราเขาก็หยิบยาพารามาให้นะคะ
ลักษณะเป็นร้านขายของชำด้วยนะคะครับแล้วไม่จบค่ะ
คนร้ายบอกขอยาดมด้วยจังหวะที่หันกลับไปหยิบยาดมหันมาอีกที
คนร้ายฉกกระเป๋าเงินนี้ไปแล้วแบบนี้ค่ะแล้วข้างในกระเป๋าเงินมีเงินสด สองหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วน
บัตร เอ ที เอ็ม ด้วยเห็นไหมคะ นี่ทำทีเข้ามาแบบนี้นะ อืม
แล้วปรากฏว่าใครล่ะต้องดมยาดมอืม
เจ้าของร้าน ต้องดมยาดมแทน โอ้โหเห็นกันจะๆเลยฟึบไปแล้วมันไม่เอา
ร้านบอกว่าลมจับเลยอะแล้วคุณรู้ไหมข้างในเนี่ยมีสมุดธนาคารของลูกบ้านด้วย
เพราะว่าสามีเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยค่ะ มารู้ตัวอีกทีรู้แล้ว
ตอนนี้นี่ นี่รู้แล้วเห็นไหมเห็นไหม รู้ตัวแล้วว่า โอ้โห
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม กล้องวงจรปิดนะคะชัดเจนเลยว่าคนร้ายเนี่ยสวมเสื้อลายพรางทหารสวมกางเกงยีน แล้วก็มีแมสปิดบังใบ
หน้านะคะทำทีเข้ามาในร้านพอเจ้าของร้านเนี่ยหันไปหยิบยาดมแป๊บเดียวคนร้ายก็พุ่งตัวเลยค่ะ
หยิบกระเป๋าที่วางอยู่บนเก้าอี้แล้วก็วิ่งหนีออกไปจากร้านนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทันทีพอเจ้าของร้านหันมาไม่เห็นคนร้าย
หันหลังมาดูอีกทีบนเก้าอี้พบว่ากระเป๋าเงินเนี่ยหายไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำคือเขาเปิดเป็นร้านขายเรื่องของยาด้วย
ยาบางชนิดที่สามารถเปิดขายได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยเภสัชนะคะ ครับ
ในพื้นที่ตำบลหนองซอนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามเจ้าของร้านรายนี้ที่เป็นเหยื่อนะคะ
ชื่อว่าคุณธิดารัฐนามูลตรีอายุห้าสิบห้าปีบอกว่าตอนแรกคนร้ายเนี่ยมาขอทำทีซื้อยาพารา
ก็หยิบให้แล้วนะยื่นให้คนร้ายแล้วแต่คนร้ายบอกว่าอยากได้อีกอยากได้ยาดม
ก็เลยหันไปอีกครั้งหนึ่งค่ะไปหยิบดาดมพอหันกลับมาอีกทีไม่เจอคนร้าย
ตอนแรกนึกในใจยังคิดดีอยู่คิดว่าคนร้ายเนี่ยไปเอาเงินที่รถ
แต่พอสังเกตเห็นเอ้าไปเอาเงินที่รถแล้วทำไมกระเป๋าเงิน
ฉันต้องหายไปครับนั่นแหละค่ะรู้ตัวว่าโดนฉกกระเป๋าเงินไปแล้วนะคะ
ข้างในเนี่ยมีเงินสดคือสองหมื่นเจ็ดพันบาทบัตร เอ ที เอ็ม
บัตรประจำตัวประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม ของสามีที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
สมุดบัญชีทกศของลูกบ้านสองเล่มพร้อมกับบัตรประชาชนอีกสองใบด้วยกัน
บอกว่าช่วงโควิดนะก็ขายของไม่ดีอยู่แล้ว
มาเจอแบบนี้อีกก็ยิ่งแยกเข้าไปใหญ่อะค่ะ
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่โรงพักหนองซอน
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาให้ได้
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับกำนันตำบลหนองซอน
คุณภัยบูลศรีพิจิตรนะบอกว่าถ้าเกิดว่าดูจากรูปภัณฑ์สันธาร
จากกล้องวงจรปิดแล้วนะคนร้ายไม่น่าจะใช่คนในหมู่บ้าน
เพราะคนในหมู่บ้านเขาจะคุ้นเคยกันนึกออกไหมคะ
คนร้ายเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพน่าจะเป็นคนนอกหมู่บ้าน
ตระเวนตามร้านค้า ตามบ้านที่ผู้สูงอายุอยู่เพียงลำพัง
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากเตือนลูกบ้านที่หนองซอนนะคะ
ให้ระมัดระวังคนแปลกหน้าเพราะช่วงโควิดระบาดเนี่ย
ขโมยขโจรอาจจะเยอะกว่าช่วงปกติค่ะ